มาดูเหตุการณ์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดคุณผู้ชมครับ
เป็นเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนชั้นมสองนะคะเป็นผู้หญิงด้วย
คนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ตามรถรับส่งของนักเรียนค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยก่อนที่เธอจะเข้าไปในโรงเรียน
ตอนช่วงเวลาก่อนเคารพทงชาติ
บุกแทงเธอจนเธอเสียชีวิตนะคะ
เจ้าตัวเนี่ยหลังจากที่ถูกรวบตัวได้
ก็บอกว่าคิดว่าโดนวางยาให้ท้องเสีย

ถือมีดบุกเข้าไปในโรงเรียนบ้านเล่าวิทยาคาร

แล้วแทงนักเรียนหญิงชั้นมสองอายุสิบสี่ปี
ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต
ในเวลาต่อมาตอนที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
คนร้ายลงมือช่วงก่อนเข้าแถวเคารพทงชาติ
ตอนที่ครูเวรกำลังยืนรอรับเด็ก

คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ตามรถนักเรียนมา
จอดรถแล้ววิ่งขึ้นไปบนรถค่ะ
จับเด็กนักเรียนหญิงชั้นมสองคนนี้

ครูรีบไปขอความช่วยเหลือจากคนในชุมชน

ชื่อว่านายปรีชาวิชัยสอนอายุสามสิบเจ็ดปี
จับได้พร้อมกับอาวุธที่เขาใช้

ยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะ
ที่ลำกลมาผมเข้าใจว่าผู้ปกครองนี่

พอมันหามันก่อนปุ๊บมันยิ้มใส่ผม
แล้วมันก็ชักมีดออกมา
แล้วมันก็หมุนเล่ารถขึ้นรถหรอกครับ
ประมาณคือยังหาเด็กหน่อยคนนี้ อืม

แทงอยู่ข้างหลังรถ แทงอยู่ข้างรถ อ่าแท่งบนรถครับ

วันนี้ผมก็เลยห้องคืน
ผมเลยแลนออกไปเอิญชาวบ้านมาซอย

มีภาพซึ่งจะเห็นเบาะแส ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คือตอนนี้คือช่วงเวลาที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
จะเห็นว่าก็คงจะขี่ตามมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ
จะมีเสียงของเด็กที่อยู่บนรถเนี่ยก็ยังกระเซ้าเยาว์แห่

กับผู้ชายคนนี้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาเลยบอกพี่

แล้วบอกเหมือนพี่พี่มีดจะหล่น
ยังมีตะโกนทักไปแบบนั้นเลยนะคะ
ก็ไม่มีใครรู้ว่าสุดท้ายแล้วมีดเล่มนี้เนี่ย
จะมาทำให้น้องผู้หญิงที่อยู่บนรถคันนี้

เนี่ยค่ะเหมือนเขารู้จักกันอะนะคะ
ซึ่งล่าสุดหลังตำรวจสพเมืองร้อย
คุมตัวนายปรีชามาสอบปากคำเพิ่มเติม
นายปรีชาให้การแบบนี้ค่ะบอกว่า
ก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะผู้ตายกับแม่ผู้ตาย
พูดจาประชดประชันเขาบอกจะเอายาฆ่าย่าให้เขากิน
แล้วตอนกลางคืนตัวเองก็ท้องเสีย

เช้าวันที่ห้ามกราคมให้น้ำไก่อยู่
แล้วอ่านริมฝีปากแล้วได้ยินเสียงแววในหู
ว่าผู้ตายเนี่ยพูดว่าเอายาค่าย่าให้กินแบบเดิมอีก
ก็เลยคิดว่าเอ้าที่ท้องเสียมาหลายวัน
คงเป็นเพราะผู้ตายเอายามาให้กิน
เขาให้การกับตำรวจแบบนี้
ด้วยความโมโหก็เลยขี่รถไล่ตามรถนักเรียน
แล้วสุดท้ายก็ไปก่อเหตุจนอีกฝ่ายหนึ่งแน่นิ่งไปค่ะ
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ก็อาจจะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเออทำไมเขาถึงหูแว่วแล้วก็ก่อเหตุสะเทือนขวัญขนาดนี้นะคะ
มาดูประวัติก่อนกันก่อนกันหน่อยนะคะนายปรีชาเนี่ยเพิ่งพ้นโทษออกจากเรือนจำเมื่อปลายเดือนธันวาคม
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเพิ่งออกมาเพิ่งออกมาจากคุกเลยตอนนั้นถูกจับในคดีอาวุธปืนค่ะ
แล้วถามว่าในร่างกายเนี่ยมีสารเสพติดหรือมีแอลกอฮอลกินเหล้าอะไรมาหรือเปล่า
นะคะตำรวจเนี่ยก็ตรวจแอลกอฮอล์ตรวจสารเสพติดก็ไม่มีนะคะ
ปริมาณแอลกอฮอล์ปกติไม่พบสารเสพติดในร่างกายด้วยเพราะฉะนั้นก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกมีดไปในทางสาธารณะนี่สองข้อหาหลังจากนี้จะส่งตัวไปตรวจโรคหนึ่ง
ซึ่งถ้าหมอระบุว่าไม่ได้เป็นผู้ป่วยนะ
ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมในภายหลังค่ะ
เพิ่งออกจากเรือนจำมานี่นับวันได้เลยนะ

ครับคุณผู้ชมครับเพื่อนของผู้เสียชีวิต
น้องที่เสียชีวิตเล่าเหตุการณ์ทั้งกลัวนะครับตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่รู้แต่พอเกิดเหตุแล้วเนี่ยทั้งกลัวและเป็นห่วง
ขอให้เพื่อนไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะ
ขณะที่ครอบครัวผู้เสียชีวิตแน่นอนยังทำใจไม่ได้
คุณผู้ชมตอนนี้นะตอนนี้นะแม่ของน้องยังเป็นลมไม่ฟื้นเลยอะ
ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตครับ
ที่บ้านเหล่าโนนทันตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับ
ญาตินำศพมาบำเพ็ญกุศลบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
มีเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมนะครับแล้วก็ทีมเยียวยาจิตใจ
จากสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดฝ่ายปกครองไปให้กำลังใจ
ไปพูดคุยกับญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิต
รวมถึงนักเรียนกลุ่มที่อยู่ในรถรับส่ง
เพื่อเป็นการฟื้นฟูสภาพจิตใจของผู้ประสบเหตุ
ขณะที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตทุกคน
ยังอยู่ในอาการโศกเศร้าทำใจไม่ได้หรอกครับกับเหตุการณ์นี้
แม่นะครับเป็นลมล้มแล้วล้มอีกพับแล้วพับอีกนะครับ
ตอนนี้แม่ยังไม่ฟื้นเลยนะครับเป็นลมจนสลบไปแล้ว
ทีมข่าวได้พูดคุยกับเพื่อนของผู้เสียชีวิต
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะเธอมองเห็นผู้ชายคนก่อเหตุเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาก็ไม่ได้เอกใจอะไร
คิดว่าเป็นญาติหรือเป็นผู้ปกครองที่คงเอาของตามมาให้คนบนรถ
แต่ขณะที่รถมาถึงโรงเรียนเนี่ยเธอมองไปเห็นผู้ชายคนดังกล่าว
ถือมีดแล้วบุกขึ้นมาบนรถครับแล้วก็แหวกคนเข้ามานะครับ
ตรงที่นั่งเนี่ยข้างเธอแล้วก่อเหตุครับ
บอกทั้งกลัวและเป็นห่วงเพื่อน
เธออยากจะบอกเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายฮะ
บอกว่ารักนะ ทำไมมาจากกันไปเร็วขนาดนี้ครับ
ไหม แล้วเราเห็นลักษณะแบบนี้แล้วเราคิดว่ามันแปลกไหม ไม่เคย
แล้วตอนที่เขาไปถึงโรงเรียนผู้ชายคนนี้
เขาทำอะไร คือเขาแบบรถนักเรียนจอดปุ๊บคือเขาแบบจอดรถแล้วก็วิ่งขึ้นมาเลยค่ะ
หนูอยากฝากอะไรบอกคิตตี้ไหม คิดถึงนะ
คิดถึง ทำไมต้องทิ้งเราไปก่อน

ของน้องคิตตี้ผู้ตายนะครับที่จุดเกิดเหตุ
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของคุณแม่นะครับ

โอ้โหคุณผู้ชมครับบรรยากาศช่วงนี้
ขอแสดงความเสียใจกับความสูญเสียในครั้งนี้ด้วยนะคะ